คุณผู้ชมต่อที่หนึ่งข่าวนี้ดีกว่านะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะมีข่าวลือออกมามีเพจ

ขอแก้ข่าวทันควันเลยนะคะคุณผู้ชม

เพราะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะเดี๋ยวเจอแม่ชีแน่นอน
เตรียมศึกนะคะแล้วก็จะกลับมาถ่ายละครเป็นต่อแล้วค่ะคุณ
จริงแล้วน้องกิ๊กเนี่ยเป็นคนที่เขามีสัจจะบารมี
เนื่องจากว่าเขากำหนดว่าวันไหนต้องเป็นวันนั้น
คือเขากำหนดศึกแล้ววันที่หนึ่งกุมภาซึ่งแล้วตามโซเชียลเนี่ยไปลงว่าแม่กิ๊กตัดสินใจแล้ว
จะไม่ศึกมันซึ่งมันไม่เป็นความจริงเดี๋ยวพอ เขาศึกมาปั๊บก็จะกลายเป็นว่าไหนบอกว่าไม่ศึกแล้วมาศึกย้ำไปไปกลับไปกลับมาคือแล้วไม่ใช่
น้องพีชเขาตั้งมั่นไว้ว่าเขาจะบวชเจ็ดเดือน
ก็น่าจะศึกส่วนว่าจะบวชต่อหรือไม่นั้น
ดังนั้นก็โซเชียลที่ลงไปก็คือความเข้าใจผิดนะ

ใจตรงกันนะจ๊ะแม่ชีกิ๊กบวชเจ็ดเดือนเท่านั้นเดี๋ยววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เจอกันแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะอนุโมทนาสา